คุณผู้ชมค่ะเอาใจแฟนเสกโลโซกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้ฮือฮากันทีเดียวในเพจของพี่เสกโลโซนะคะ
นี่เป็นภาพสมาชิกสามท่านนี้เลยรวมตัวกันแบบครบแก๊งเลยนะคะ
พี่เสกพี่รัฐแล้วก็พี่ใหญ่พร้อมแคปชั่นขอส่งกำลังใจให้ทุกคน
เราจะสู้และผ่านพ้นไปด้วยกันจากใจสามดวงโลโซ สองพันยี่สิบ ค่ะ
เสกรักใหญ่โลโซเท่านั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แฟนเพลงทั่วสารทิศเข้ามากดไลค์รูปรูปเดียวเป็นแสนคุณ
คอมเมนต์ก็ถล่มทลายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือชื่นชมแล้วก็อยากดูคอนเสิร์ตโลโซอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากนั้นคุณการวิพากรค่ะภรรยาคนดีคนนี้คนเดิมนะคะของคุณพี่เสกนี่แหละ
ก็โพสต์ภาพถ่ายรูปร่วมกับทีมงานนะคะ
ทุกคนมีสีหน้าสีตาแช่มชื่นมีความสุข
ซึ่งแว่วมาว่านะคะตอนนี้ทั้งสามกำลังซุ่มซ้อม
เพื่อเตรียมจัดคอนเสิร์ตโลโซคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่า
คอนเสิร์ตเนี่ยมีแน่แต่จะจัดได้ช่วงไหนต้องรอติดตามกันนะคะ
ได้ยินแบบนี้แล้วโอ้โหแฟนนะ
ชอบกันใหญ่เลยเตรียมตัวที่จะไปดูคอนเสิร์ตหรือเปล่านะ